แล้วก็แน่นอนครับมีบางคนนั้นถูกรางวัลที่
รางวัลข้างเคียงรางวัลเลขท้ายสองตัว
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็ว่ากันไปครับ
ในขณะเดียวกันก็มีบรรดาแฟนคลับด้อมส้มนั้นเขาถูกรางวัลเหมือนกันนะฮะ

รางวัลที่ หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า

และมีรางวัลข้างเคียงคือ หนึ่ง หก เก้า ห้า สอง เก้า และ หนึ่ง หก
เลขท้ายสองตัวในงวดนี้คือหกสองนะครับ
รวมทั้งมีเลขหน้าสามตัว สองหกหนึ่ง กับ สาม
และเลขท้ายสามตัวคือ เจ็ดแปดศูนย์ กับ ศูนย์หก
ปรากฏว่าด้อมส้มหลายคนได้เฮและรวยครับ
เขาบอกว่าเลขสามศูนย์ให้โชคเขาอีกแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอคะถ้าถ้าบอกว่ารวยอะ
ก็ไม่รู้ว่าซื้อแบบไหนแต่เขาบอกว่าเขาได้โชคเลขสาม
คือเลขนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยเนี่ย
ให้โชคให้รางวัลเขาอีกแล้ว
แต่เอาจริงนะครับคุณผู้ชมและมิ้นครับ
ถ้าหากว่าถูกเลขท้ายสองตัวเนี่ย
ซื้อ หกสอง นะที่ถูกกฎหมายตามรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใช่
บางคนก็เลยบอกว่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวจะไล่ซื้อตามซื้อเลข
สามสิบไปจนกว่าจะได้นายกคนที่สามสิบแหละ บางคนบอก อืม
ว่าตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ยเลขสามสิบนี่ ให้โชคให้ลุ้น
กันเนี่ยครั้งที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไป เลข
ท้ายสามเลขท้ายสองตัวสามศูนย์เนี่ยออกรางวัลครั้งก่อน
คือ สิบหก มิถุนายน นี่ผ่านไปเดือนเดียวเองอะ ค่ะ นั่นน่ะ
ศูนย์มีมาอีกแล้วครับงวดสิบหกมิถุนายนเลขท้าย
สองตัวคือสามศูนย์รอบนั้นหลายคนได้เฮเสียงดังแล้วก็
ถูกรางวัลสลากินแบ่งกันไปเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะคุณ
พิธาเนี่ยตอนที่ลงพื้นที่ขอบคุณชาวลำพูนระหว่างไป
กราบไหว้ที่ลานเจ้าแม่จามเทวีที่วัดพระธาตุหริภุญ
ชัยครับมีป้าขายลอตเตอรี่เนี่ยบอกว่าช่วยซื้อหน่อยได้
ไหมคุณพิธาก็ซื้อมาสองใบและถูกรางวัลเลขท้ายสามศูนย์
ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็มีการถ่ายภาพโพสต์โชว์ตอนที่
ถูกรางวัลหลังจากที่ประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
เรียบร้อยนี่คือภาพบรรยากาศตอนที่ไปซื้อลอตเตอรี่นะหลาย
คนก็ตามเลขสามศูนย์แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวกัน
ไปด้วยในงวดนั้นนะครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่หลายคน
ได้ยิ้มได้เฮกัน ในขณะที่ผู้พันปุ่นครับนาวาอากาศตรีสิทธา ค่ะ
ทิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยดูโพสต์ของผู้พันปุ่นล่าสุด
นี้หน่อยครับมิ้นคุณผู้ชมมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะ ท่าที่หนึ่งขึ้น
รางวัลไม่ได้รางวัลข้างเคียงก็น่าสนใจนะ แล้วก็บอกด้วย
ครับ มีเลขท้ายมา สองเก้า กับ สามหนึ่ง เบอร์อะไรก็ได้ไปตกลงกันให้ดี ค่ะ
อันนี้มันหมายถึงอะไรหรือเปล่านะ นั่นสิครับแล้วก็ปิดท้าย
ด้วยประโยคว่าขอแค่แฮชแท็กอย่าทิ้งกัน นี่ครับ เรื่องราวของ
ตัวเลขที่มันกลายเป็นว่าหลายคนนั้นก็มีการตีความแล้วก็
หยิบโยงกันไปกับสถานการณ์การเมืองบ้านเราทั้งนายกคนที่ สามสิบ
สถานการณ์ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเราไม่ถูกรางวัลข้างเคียงก็น่าสนนะ

คือต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นร้อนอะเนาะ
คือจริงถ้าพูดสองเก้ากับสามหนึ่งเนี่ย
นึกย้อนกลับไปถึง สิบสี่ พฤษภาคม ครับ